ปกตินะคนไทยนะคะก่อนนอนส่วนมากก็มักจะสวดมนต์

ดูเหตุการณ์ที่เกิดคุณยายวัยแปดสิบห้าปีค่ะ
มีหลานสาววัยสิบสี่มานอนเป็นเพื่อนนะคะ

แล้วมีอะไรไม่รู้พุ่งเฉียดลงมานิดเดียวเอง

ตกใจแทบช็อก ลูกกระสุนปืนพุ่งทะลุหลังคาห้องนอนลงมาเฉียดยาย อะไรคะ
ยายยังไม่ทันสวดจบบทเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเที่ยงคืนที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจสพเสม็ดได้รับแจ้งมาว่ามีกระสุนปืนตกใส่บ้าน
บ้านเลขที่ หนึ่งหกศูนย์ทับสองศูนย์เก้า นะคะ
ก็เจอแล้วค่ะเป็นหัวกระสุนปืนหนึ่งหัวอยู่ที่เตียงเลย
นี่แหละค่ะคุณยายวัยแปดสิบห้าปีนางเกษรศรีศุกร์

แล้วก็มีหลานสาววัยสิบสี่ปีเด็กหญิงพิริยากรศรีศุกร์เนี่ย

นอนอยู่ใกล้โชคดีนะคะ
ไม่โดนทั้งหลานไม่โดนทั้งยายค่ะ
ไม่รู้ว่าเป็นกระสุนหล่นคิดว่าเสียงเฉยๆ ไปเห็นดังเปี้ยงจนดันในหลานนอนหลับอยู่ยังสะดุ้งตื่น แล้วเออแล้วไอ้เนี่ยที่นอนเอ๊ะผ้าห่มอะดินปูนหล่นเลยหันขึ้นไปมองอ้าวเป็นรู แล้วหลานเขา ดังแป๊ะ กลางห้อง

เขาส่องดูเขาเอาไฟฉายส่องดูเขาบอกยังมีกอนๆอยู่เขาบอก ครับแม่จะฝากเตือนอะไรคนที่ยิงปืนไหม ฮะ ก็ จะทำอะไรให้ให้คำนึงถึงความปลอดภัยของชาวบ้านเขาด้วย

ไม่โดนตัวเองนี่สิฮะตอนข้างหลังเนี่ย

มนต์ยังไม่ทันจบตกผ่านหลังไปนิดเดียวเอง
ตำรวจบอกว่าน่าจะเป็นฝีมือคนที่ชอบยิงปืนขึ้นฟ้าเนี่ยแหละค่ะ
ตอนยิงเห็นว่ามันขึ้นฟ้าไง
แต่ไม่ได้คิดถึงเลยว่าตอนตกมันไปตกหลังคาบ้านใคร
ตกเข้าหลังคาบ้านคุณยายนี่แหละค่ะ
ตำรวจบอกเดี๋ยวต้องโดนเดี๋ยวต้องหาตัวคนยิงให้ได้ว่า
ใครเป็นคนยิงปืนนัดนี้ออกมา